แม่ราชาสมุนไพรแบบนี้
มาดูราชาผลไม้กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
พูดถึงทุเรียนทุเรียนที่จันทบุรี
ตอนนี้พี่น้องเกษตรกรที่จันทบุรี
เขาก็ผลิตทุเรียนนอกฤดูกาลออกมาค่ะ

แต่ผลิตออกมาแล้วก็ขายได้ราคาดีด้วยนะคะ
เพื่อแก้ไขปัญหาผลผลิตกระจุกตัวค่ะ
โดยทุเรียนนอกฤดูการรุ่นแรกในสวนของนายนรงศักดิ์สุทธาทิพย์
เกษตรกรตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ที่เข้าร่วมโครงการผลิตทุเรียนคุณภาพนอกฤดู

ก็ออกผลผลิตพร้อมแล้วค่ะ
ที่จะออกสู่ท้องตลาดในเดือนนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้หน่วยงานภาครัฐก็เข้ามาส่งเสริม
ให้ผลิตทุเรียนนอกฤดูกาล
หวังว่าจะช่วยให้ชาวสวนจำหน่ายทุเรียนได้ในราคาดี
กว่าช่วงที่ทุเรียนออกสู่ท้องตลาด
แต่การผลิตนอกฤดูการปีนี้ก็ทำได้ยากนะคะ

ทุเรียนจึงติดดอกออกผลน้อยกว่าปีที่ผ่านมาถึงกว่าร้อยละสามสิบค่ะ
แต่ว่าทุเรียนพันหมอนทองและชะนีที่ปลูกบนเนื้อที่ สิบห้า ไร่

ก็จะเริ่มออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนนี้นะคะ
ไปจนถึงปลายเดือนมิถุนายน
ทำให้เกษตรกรคาดว่าราคาน่าจะดีกว่าปีที่แล้ว
เพราะว่ามีพ่อค้าคนกลางไปจองซื้อทุเรียนพันหมอนทองล่วงหน้า
ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ
โดยนายอาจชัยชาญเลี้ยงประยูนเกษตรกร จังหวัดจันทบุรี
ก็กล่าวว่าอำเภอท่าใหม่มีเกษตรกร สามสิบสาม คน
เข้าร่วมโครงการผลิตทุเรียนคุณภาพนอกฤดูกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก

หวังให้เป็นต้นแบบรวมถึงสร้างขยายเครือข่ายผู้ผลิตทุเรียนนอกฤดูกาลของจังหวัดจันทบุรี
ให้เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ
เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับทุเรียน
แล้วก็แก้ปัญหาผลผลิตกระจุกตัว
โดยสถานการณ์ผลไม้ในปีนี้เนี่ยนะคะ

เพราะว่าตลาดต่างประเทศมีความต้องการสูง

หลังจากได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศแปรปรวน
อันนี้เนี่ยเกษตรจังหวัดจันทบุรีนายอาจชัยชาญเลี้ยงประยูนบอกเองเลยนะคะ